ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคราวนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ระทึกค่ะ
ตำรวจล่อซื้อยาบ้า
เวลาล่อซื้อทีไรเนี่ยมีคลิประทึกแบบนี้ออกมาทุกที
เพราะว่าผู้ต้องหาไหวตัวทันแล้วก็พยายามจะหลบหนี
สุดท้ายตำรวจก็ตามระเบียบค่ะ
ยิงยางรถยนต์แล้วก็สามารถจับกลุ่มเอาไว้ได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่เข้าจับกลุ่มเครือข่าย
ค้ายาเสพติดรายย่อยในตัวเมืองเชียงใหม่
คือตำรวจส่งสายไปติดต่อล่อซื้อยาบ้า
จากผู้ชายที่ชื่อว่าวรายุเตจาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
คนนี้เนี่ยเป็นเอเย่นรายสำคัญที่ตำรวจเขาตามตัวกันอยู่
พอถึงเวลานัดหมายค่ะนายวรายุก็ขับรถมาจอด

แต่นายวรายุไหวตัวทันนะคะรีบซิ่งรถหลบหนี
ความเร็วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงละค่ะ
แล้วก็อย่างที่ได้ยินเสียงปืนรัวกันหลายนัดเลยนะคะ
ตำรวจก็ตัดสินใจใช้ปืนยิงล้อรถ
จนสามารถจับตัวคนร้ายได้ในที่สุด
เนี่ยค่ะทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งวิ่งทั้งทำทุกอย่างนะคะ
ตามคือกระโดดถีบรถเลยแหละ
คือเอาทุกอย่างค่ะ ก็ต้องเอาตัวออกมาให้ได้อะ ออกมาออกมาอย่างนี้นะฮะ อืม
พอจับได้ค้นตัวก็เจอยาบ้าอยู่ห้าสิบเจ็ดเมตรค่ะ
นายวรายุทธ์สารภาพนะคะว่า
เขาสั่งซื้อยาล็อตใหญ่จากพ่อค้ายาเสพติดที่อำเภอเชียงดาว
แล้วก็จะนำมาปล่อยขายรายย่อยให้กับพ่อค้าในตัวเมือง
ทำแบบนี้มานานมากแล้วค่ะแล้วก็เพิ่งจะถูกจับได้ครั้งนี้นี่แหละ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้เกินกว่าเหตุไปไหมตำรวจ
ตำรวจบอกไม่นะนี่คือถือว่าทำตามมาตรการเลย

เพราะว่าสายแจ้งมาแล้วว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยพกปืนติดตัวตลอดเวลา
แล้วเขาก็หนีด้วยนะไม่ให้จับกลุ่มนะครับ
ตำรวจก็เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ